ความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้
สองคนเนี่ยเขาเดินทางกลับมาจากโรงเรียน
แล้วเขาเอาสิ่งนี้กลับบ้านมาด้วย

เต็มกระเป๋าทั้งอุ้มทั้งใส่กระเป๋าคือ
เต็มไม้เต็มมือเต็มหลังเต็มพี่เต็มน้อง

หมาตุงกระเป๋าเลย คือนี่น้องผู้หญิงเอาหมาใส่กระเป๋าสองตัวคุณ หมาตุง
แล้วน้องผู้ชายอุ้มหนึ่งตัวใส่กระเป๋าอีกหนึ่งตัวเป็นทั้งหมดสี่ตัว
เอามาจากไหนอะลูกไปเอาหมามาจากไหน โอ้ย แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ต้องบอกยังไงดีเนี่ย
โอ้โหคงจะดีใจลูกลูกพาภาระมาเพียบเลย
เรื่องมีอยู่ว่าก็คือเนี่ยมีพี่น้องเนี่ยสองคนเนี่ยค่ะ
ไปเจอลูกหมาแล้วสงสารก็อยากจะเก็บมาเลี้ยงก็อุ้มใส่กระเป๋ากลับมาเนอะ
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันโอ้ยพี่น้องคู่นี้น่ารักเนอะด้วยความว่าแบบเป็น
จิตเมตตาแต่ว่าน้องเอ้ยยังไงดีอยากรู้ความคืบหน้าว่าคุณแม่เนี่ยบ่นอะไรหรือเปล่าตอนเอากลับบ้านไป จริงๆคุณอายังไงก็ไม่ดราม่านะคะคือทางบ้านเขามีภาระเยอะแหละคุณ เราเข้าใจบาง เนาะ อืม
ไม่ได้เพราะว่าที่บ้านมีแมวเยอะแล้วน้อง ก็ต้องเอาเอาหมากลับไป คืน ใช่ ก็เลยต้องใส่กระเป๋าแล้วก็เดินกลับมาคืนที่เดิม โอ้โหสงสารอะทางเราก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะที่อนุญาตให้นำเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ อืมอ๋ อ ที่บ้านมีแมวเหรอ อ๋ อก็เห็นว่าเอาหมาไปคืน แล้วก็ไปเอาแมวที่ไหนไม่รู้มาอีกประมาณร้อยตัว แม่บอกเออที่มาอยู่ที่บ้านสิบตัวก็ขน